ถ้าเห็นคนรักเก่าของคุณตอนนี้น่าชื่นตาบานซะเหลือเกินนะครับ
มีทายาทตัวน้อยอัพอินสตราแกรมทุกวัน
มีแฟนผงแฟนเพจติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอด
ต้องบอกว่าแม้จะไม่อยากเห็นแต่ว่าฟีดข่าวเนี่ยขึ้นแน่นอนนะคะ

ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือคุณโบวี่อัธมานั่นเองนะคะเขาบอกว่า
แฟนเก่าอย่างโบวี่ทำใจได้หรือเปล่า
ประกาศชัดเจนเลยว่ามีทายาทตัวน้อยด้วยกันแล้ว
งานนี้ทำใจลำบากหรือเปล่านะคะ หรือเปล่า

ทัศภาคควงหวานใจกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับ
กำลังจะมีทายาทตัวน้อยกันเนี่ยแล้วก็จะเข้าพิธีวิวาในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้
ค่ะ ข่าวแรกก็เจ็บแล้วนะข่าวสองเจ็บยิ่งกว่าอะเป็นไง
หลายคนก็เลยจับตามองไปที่อดีตคนรู้ใจของฝ่ายชายอย่างสาวโบวี่
ที่ตอนนี้โบวี่หันหน้าไปพึ่งธรรมะปฏิบัติธรรมแบบเงียบๆในช่วงเวลาที่มันไล่เลี่ยใกล้เคียงกัน

ให้หลายคนเข้าใจว่านางร้ายหน้าสวยต้องการจะสงบจิตสงบใจ
เพราะฉันทำใจไม่ได้บอกว่าจากคนรักเก่า นี่มันข่าวเช้าหรือว่ารายการเพลงคะ เขาบอกว่าจริงๆ เนี่ยโบวี่ทราบข่าวดังกล่าวแล้ว ลองได้ให้ ล้านค่ะ
ก็ขอชี้แจงเลยละกันโบวี่เองไม่ได้คิดอะไรนะคะรู้สึกยินดีด้วยละกัน

ซึ่งที่ผ่านมาบี้เองก็เป็นคนน่ารัก
เชื่อนะคะว่าบี้จะทำหน้าที่เป็นคุณพ่อได้ดีเลยทีเดียวค่ะ

ไม่ได้ว่าทำใจไม่ได้อะไรนะคะ

ไปปฏิบัติธรรมมาสี่วันออกมา

มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย

ว่าเขาเป็นคนเขาเป็นผู้ชายที่น่ารักอะ
เชื่อว่าเขาต้องเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากแน่เลย

เราได้มีการร่วมแสดงความยินดีส่วนตัวไหมคะ?
คือยังเพราะว่าโบรู้สึกว่าข่าวมันใหญ่

แล้วโบก็เหมือนเกรงใจที่จะส่งไปอะไรอย่างนี้ค่ะ